เอามาดูเรื่องนี้กันหน่อยเรื่องนี้ก็ฮือฮานะคะ
รอยเท้ายักษ์ปริศนาที่ มหาสารคามอ้อ
ก็มีคนคือคนเห็นแล้วก็มองกันไปในหลายแง่มุมเลยนะคะ
เพราะว่าเป็นรูปลักษณะเหมือนกับรอยเท้านะคะ
แล้วก็คือมันใหญ่ประมาณสามสิบห้าเซนที่เขาไปวัดวัดดูนะคะ
แต่ที่แน่นะคะไปปรากฏอยู่ในท้องที่นา
ชาวบ้านในพื้นที่นั่นก็ต้องมาล่ะค่ะนะคะ
มีทูบเทียนไปมีการล้อมเชือกแล้วนะคะ
นี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
นายพิชัยแสนกลางเจ้าของที่นาที่มีรอยเท้าขนาดใหญ่ปรากฏขึ้น
เนี่ยค่ะเขาบอกว่าเขามีที่นายี่สิบเจ็ดไร่
ก็มาเห็นรอยเท้านี้จากชาวบ้านที่จูงวัวเข้ามามาเจอ
ก็ตอนแรกก็ไม่เชื่อแต่เดินออกมาดูเห็นแล้วก็รู้สึกขนลุกนะคะ
มีอยู่สามรอยรอยที่หนึ่งกับสองเนี่ยห่างกันประมาณหนึ่งเมตร
ที่สามอยู่ห่างไปอีกสิบห้าเมตร
เนี่ยคนก็ไปขอโชคลาภเอาไม้มากั้นนะคะ

เขาเชื่อกันว่าน่าจะเป็นมนุษย์โบราณสูงแปดศอก

ส่วนตัวเจ้าของเขาก็มีความเชื่ออยู่แล้ว
ที่นาของเขามีพระภูมิเจ้าที่ปกปักรักษา
ส่วนจะไปในทางลี้ลับด้วยหรือเปล่า
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ

ที่ชาวบ้านเอามาทำบุญที่รอยเท้า
เขาก็จะเอาไปทำบุญที่วัดต่อไปนะคะ
ทีนี้พอเรื่องนี้เข้าไปอยู่ในโลกโซเชียลค่ะ
ก็มีมุมมองหลายประเด็นเลยค่ะ

ซึ่งเป็นคนในพื้นที่โพสต์ถึงเรื่องนี้บอกว่า
เขาโพสต์ถึงสามรอบด้วยกันนะคะ
ครั้งแรกบอกว่าถ้าเป็นรอยเท้าคน

เชื่อว่ามีคนไปทำไว้แน่นอน
โพสต์ที่สองแสดงความรู้สึกบอกว่า
ตั้งแต่เห็นรูปภาพนี้ก็รู้สึกขนลุก
แสดงว่าเจ้าของรอยเท้านี้คงมีบารมีมากแน่

รอยเท้านี้ไม่ได้มีคนไปทำแน่นอน
และบอกว่าไม่ได้กุข่าวเพื่อหวังประโยชน์

หวยทั้งสามตัวตรงและสองตัวตรงย้ำว่า

แหละแล้วนี่ก็ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วด้วยนะคะ
มาฟังมุมมองนักวิทยาศาสตร์นะคะ

รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธ

บอกว่าเท่าที่ดูท่านบอกพบความผิดปกติบางอย่าง
คือถ้าดูดีเนี่ยอาจารย์ออสบอกว่า
เหมือนเป็นรอยขุดแล้วรอยฝาเท้าก็เหมือนการใช้มือปั้น
ทั้งรอยเท้านี้ก็ลงในตำแหน่งที่ไม่มีวัชพืชเลย
ท่านบอกก็ยั้งใจไว้ดีไม่ควรจะเชื่อทั้งหมดค่ะ
เพิ่งไปเชื่อซะทีเดียวว่าเป็นสิ่งลี้ลับหรือเป็นมนุษย์โบราณมาเหยียบอยู่ตรงนั้น
เพราะว่าถ้ามีมาจริงเราต้องเห็นตั้งแต่เขาเดินเข้ามาแล้วต้องเห็นทุกรอยนะครับ
แต่ตัวนี้เห็นแค่ไม่กี่รอย เพราะฉะนั้นสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากมนุษย์ทำขึ้นนะครับ
นี่แหละค่ะก็เอามาให้คุณผู้ชมมาดูในมุมมองที่หลากหลายกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ
นี่แหละค่ะรอยเท้าที่มหาสารคามที่ว่ากันว่าเป็นรอยเท้ายักษ์นะคะ